หน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรนะฮะที่ไนเติ้ลนะหนุ่มวัยยี่สิบปี
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะครับตำรวจใช้เวลาวันเดียวจับกลุ่มมือปืนคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
คือมีอยู่สองคนนั่นแหละตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เขานัดเจอกัน
แต่ไปดูช่วงทำแผนก่อนโอ้โห ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนเพื่อนของผู้ตายมาดูการทำแผนเนี่ย

มึงมีหลักฐานเหรอ ลูกกูตายเลย ไอ้กูยิงมันมาเลย
เดินไปกูเองไม่เป็นไรเดินไป

มึงยิงลูกกูมึงหนีไหม
คุณแม่ของผู้ตายฮะค่ะแล้วสักพักนึงเนี่ย

โรงพักหลังทำแผนเสร็จเนี่ย เพื่อนผู้ตายนี่กรูกันเข้าไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันกันเอาไว้ก่อนนะฮะ
คือแม่ของผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยเขาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
บอกว่ายิงเติ้ลจนเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่ายิงเติ้ลจนเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่า
หักกันเรื่องยาเสพติดค่ะเรื่องยาบ้านะ
เขาบอกคนตายเขาชี้แจงอะไรไม่ได้แล้วนะครับ

แม่ของเติ้ลนะฮะเติ้ลคือนายสุภชีพสุขสดวัยยี่สิบปี
ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนนเมื่อวันก่อนนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าอบตลานดอกไม้ที่จังหวัดกำแพงเพชร
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาสองคนที่จับได้แล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
คนนี้นะครับโคแสงชื่อเล่นแสงชื่อเล่นชื่อนิก อายุยี่สิบปี
อีกคนนึงชื่อนายพารดรบริรัตน์ชื่อเล่นชื่อหม่อมอายุสิบเก้าปีนะฮะ
ใช้ปืนลูกซองยิงใส่เติ้ล จนเสียชีวิตนะครับ
เสียชีวิตอยู่กลางถนนเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
คือตอนที่ในนิก กำลังพูดกับนักข่าวที่นักข่าวไปสอบถามเนี่ย
คือเขาก็พูดประมาณว่าก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เจตนาจะให้เป็นเหตุการณ์แบบนี้
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วอะไรประมาณอย่างนี้
แม่ของเติ้ลเขายืนฟังอยู่ คือคุณแม่ของเติ้ลยืนฟังอยู่ตะโกนเข้ามาเลยนะฮะ
คือแม่บอกโอ้โหอะไรเนี่ยนะครับมาพูดอะไรแบบนี้นะครับ
คือในนิกเนี่ยบอกว่ารู้จักกับเติ้ลได้เพียงสัปดาห์เดียว
ส่วนในหม่อมนี่ที่ไปด้วยกันสอง ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะลูก กูตาย เลย
หม่อมไม่รู้จักเติ้ลเลยนะครับ แต่มายิงเขาตายแล้ว
แม่ของเติ้ลได้ยินไม่พอใจนะฮะ ตะโกนถามเลยบอกมีหลักฐานอะไร
ไม่เชื่อกับที่บอกว่าหักหลังกันหรือว่าปมขัดแย้งกันเรื่องยาเสพติด
เนี่ยตรงเนี้ยฮะถึงขั้นแบบแม่ของผู้ตายเขายกเท้าให้เลยนะครับ
ค่ะ

พักนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับ ส่วนนี้คุณแม่ของผู้ตายนะฮะ
คือก็ต้องเข้าใจในมุมของคุณแม่เขาด้วยนะญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนของผู้ตายเขาด้วย
ก็ต้องเข้าใจตำรวจด้วยนั่นแหละนะก็ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยที่สุดนะครับ
ส่วนการทำแผนนะครับวันนี้ทำแผนสี่จุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นจุดในวันเกิดเหตุเมื่อวันก่อนนะครับคือในหม่อมเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็นิกเนี่ยเขาก็ซ้อนท้ายนะครับ ไปกันสองคนหนึ่งคันความจริงมีเพื่อนอีกคันหนึ่ง
แต่ว่าเขาแยกไปก่อนตอนเกิดเหตุยิงกันเนี่ยคันนั้นเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะครับ
จุดแรกบอกว่านัดเจอกันคือใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะหม่อมกับนิกเนี่ยผู้ต้องหาสองคนเขาอ้างว่า
เขานัดกับเติ้ลผู้ตายเป็นจุดที่นัดมาส่งยาบ้ายาเสพติดกันแต่ตกลงกันไม่ได้นะฮะ
ประมาณว่าเติ้ลเนี่ยเขาติดเงินนิกเอาไว้ แล้วไม่ใช้เงินแล้วบอกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวขอแลกกับปืนที่เห็นนิกมีปืนอยู่แต่จะเอายาบ้ามาให้สองร้อยเม็ดอะไรประมาณอย่าง
แต่ตกลงกันไม่ได้ ก็ย้ายไปจุดที่สองนะจุดที่สองเนี่ย
เป็นแยกหลังวัดป่าชัยรังศรี อันนี้มีภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ
คือจุดนี้เนี่ยผู้ต้องหาบอกว่ามาเจอกันอีก ก็ตกลงกันไม่ได้อีกนะ
จังหวะมีรถกระบะคันหนึ่งขับเข้าซอยมา เขาก็เลยแยกย้ายกันไปมีคันหนึ่ง
ขี่ฉีกไปก่อนซึ่งเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยแต่ว่าคันของนิก
แล้วก็หม่อมที่มาด้วยกันกับเติ้ลผู้ตายเนี่ยเขาขี่ตามกันไปสองคันนะครับ
จุดเนี้ยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ คือจุดนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้
เรื่องเงินเรื่องยาเสพติดเรื่องปืนอะไรพวกนี้นะครับผู้ต้องหาบอกว่า
จนไปถึงอีกจุดหนึ่งนะจุดที่สามแล้วนะครับทำแผนเนี่ย
ลานจอดรถหน้าวัดป่าชัยรังศรี บอกว่าจุดนี้แหละมีการยิงกัน อืม
ผู้ต้องหาอ้างว่าตรงนี้ก็มาจอดตกลงกันเรื่องยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตกลงกันไม่ได้อีกนะครับ แล้วอ้างว่าเติ้ลเนี่ยพยายามจะขี่รถหนีนะ
ทำให้นิกเนี่ยหยิบปืนลูกซองขึ้นมาบอกว่าเอามาขึ้นลำเพื่อจะขู่
ว่าถ้าหนีเนี่ยยิงนะแต่เติ้ลก็ยังขี่รถออกไป
กำลังขี่รถจะเลี้ยวซ้ายออกจากวัดนะฮะ
กระสุนก็เข้าไทยทอยพอดีนะครับบางนัดทะลุหน้าอกเลยนะฮะ
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตกลางถนน นะจุดที่สี่นี่เป็นจุดที่เติ้ล
ขี่จักรยานยนต์แล้วล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าอบตนะฮะ
ก็เป็นจุดที่พาไปชี้จุดนะครับหลังก่อเหตุผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่า
พอเติ้ลล้มลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยก็พากันขี่รถ
เลี้ยวขวามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกำแพงเพชร แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป อ๋อ
ค่ะ นี่นะฮะ คือในหม่อมอีกคนนึงนะครับที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
นิกกับหม่อมนะครับในหม่อมบอกว่าเพิ่งรู้จักเติ้ล
ได้หนึ่งสัปดาห์แล้วติดต่อซื้อยาบ้ายี่สิบเมตรนะ
โอนเงินไปพันสอง ผ่านไปสองวันเติ้ลเงียบหาย ยาบ้าก็ไม่ได้
แต่โอนเงินไปแล้วก็ติดต่อไปนะครับบอกว่าให้เอายาบ้ามาให้นะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพยายามติดต่อขอให้เอายาบ้ามาให้รวมสี่สิบเมตร
เดี๋ยวอีกยี่สิบเมตรเนี่ยจะเอาไปขายแล้วจะเอาเงินมาให้ทีหลัง
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็อ้างไปอ้างมา ก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยนะครับ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยหม่อมอ้างว่าได้คุยกับเติ้ล
ทางเฟซบุ๊กตกลงกันใหม่อีกรอบนึง คราวเนี้ยไอ้เงินที่โอนไปให้พันสอง
ยาบ้ายี่สิบเมตรที่จะซื้อติดต่อกันจนเป็นสี่สิบเมตรอะไรตอนหลังแล้วยังไม่ได้เนี่ย
หม่อมเนี่ยอ้างว่าเติ้ลเนี่ยบอกว่าขอปืนลูกซองมาแลกกับยาบ้า อืม
ปืนลูกซองอ่าตกลงเป็นนิกนะฮะอ่า
เป็นนิกนะครับที่คุยกับเติ้ลขออภัยเป็นนิกที่คุยกับเติ้ล
คือนิกเนี่ย บอกว่า ทีนี้เติ้ลเขาขอแลกยาบ้าสองร้อยเมตรกับปืนลูกซอง
แล้วไอ้เรื่องที่ว่าพันสองพันสองที่ค้างเอาไว้ก็ถือว่าก็หักลบกันไป
เติ้ลก็นัดหมายว่าเดี๋ยวจะเอายาบ้ามาให้ก่อนสี่สิบเมตร
แล้วอีกร้อยหกสิบเมตรจะเอามาให้วันหลัง แต่วันเกิดเหตุที่นัดเจอกัน
พอถึงเวลามาเจอกันนิกอ้างว่าเติ้ลเอายาบ้ามาให้แค่สิบเม็ด
นิกก็เลยโมโหจะลงไปต่อยกับเติ้ล จังหวะนั้นเติ้ลเห็นท่าไม่ดีจะขี่รถหนี
นิกบอกว่านิกถือปืนอยู่ก็เลยยิงใส่ทันที
ผมก็ถามบอกไหนยาของกู มันก็บอกว่าเนี่ยกูเอามาให้แค่สิบเม็ด
แต่พอแต่ที่นัดกันคือว่านัดสี่สิบเมตรต้องเอามาให้ครบสี่สิบเมตร
ครับแต่พอบอกว่ามาสิบเมตรผมกำลังลงรถผมจะไปลงไปต่อย ผมกำลังจะลงไปต่อย
แต่ว่ามันเห็นว่าผมกำลังจะลงไปต่อยปุ๊บมันก็รีบสตาร์ทรถแล้วก็ขี่กำลังจะหนีไป
พอกำลังจะหนีไปได้ปุ๊บ เพื่อนมันก็เอาปืนจ่อไว้บอกว่าอย่าอย่าไปนะ
มึงอย่าไปนะแต่พอมันอัดไปป๊าดก็เลยกดยิงเลยตั้มแล้วก็ขี่ไป
คือตอนที่ตำรวจถามว่าตกลงใครเป็นคนยิงเนี่ยคือหม่อมชี้ไปที่นิก
นะ คือเจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้จักเติ้ลมาก่อนนะฮะ ตอนนั้นก็ยอม
รับว่าถือปืนอยู่ในมือก็ขึ้นลำเอาไว้แล้วแต่เจตนาไม่ได้
ตั้งใจยิงแต่เป็นการชักปืนขู่ แล้วบอกว่าตอนที่เติ้ลขี่
รถหนีเนี่ยตกใจก็เลยลั่นไกลออกไป นะยืนยันว่าไม่ได้
ตั้งใจจะยิงให้ตายแค่ต้องการยิงขู่
มันให้หยุดหรือไงครับ ไม่ได้ตั้งใจยิงยิงมั่วไปเลย
ขึ้นลำมาไว้แล้วกดไกลอย่างเดียว
ปืนที่ผู้ต้องหาใช้เนี่ยนะครับทั้งสองคนนะฮะทั้งนิกกับหม่อมเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
บอกเป็นปืนของรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาถูกจับคดียาเสพติด
ทีนี้พอรุ่นพี่ถูกจับไปปืนมันเลยมาอยู่ในมือของทั้งสองคน
พอจะซื้อยาบ้าอะไรกับเติ้ลแล้วก็ตกลงกันไม่ได้ก็เลยเติ้ลจะขอแลกกับปืนที่มีอยู่
เพื่อแลกกับยาบ้าสองร้อยเมตรก็ตกลงกันนะ
คือสองคนนี้เขาตั้งใจว่าถ้าเอาปืนให้เติ้ลไปปืนก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วของรุ่นพี่ที่ติดคุกไป
จะได้เอายาบ้าไปขายไปเสพด้วยนี่นะฮะก็คือสรุปแล้วบอกว่าเป็นปมหักกันเรื่องยาเสพติดอะ
เรื่องยาบ้า แต่แม่ของการทำแผนนะมาการทำแผนนะมาได้ยินการให้สัมภาษณ์ของผู้ต้องหาทั้งสองคนด้วย
คุณแม่ของเติ้ล คุณแม่โมโหมากนะครับบอกไม่เชื่อในคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ไม่เชื่อว่าชนวนเหตุมันคือเรื่องยาเสพติด
เพราะแม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีประวัติเรื่องยาเสพติด อย่างมากลูกก็แค่สูบกัญชา
ยาบ้าเนี่ยลูกไม่ยุ่งแน่นอน แล้วที่ผู้ต้องหาอ้างว่าลงมือยิงเพราะว่าหักเรื่องยาบ้ากันเป็นการกล่าวอ้างทั้งนั้นพูดอยู่ฝ่ายเดียว
เพราะว่าลูกแม่เนี่ยตายไปแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาชี้แจงอะไรได้
แม่ของเติ้ลยืนยันนะครับว่าไม่อโหสิกรรมให้ผู้ต้องหานะครับ เพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่ทำกับลูกชายมันโหดเหี้ยมเกินไป
ยิงลูกชายตายเหมือนกับเป็นหมาข้างถนน เพราะว่าเสียชีวิตอยู่กลางถนนไม่มีใครมาช่วยเลยนะ อืมค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือแม่บอกมาดูหน้าผู้ต้องหาวันนี้เนี่ย ดูสีหน้าแล้วไม่ได้สำนึกเลย
หากผู้ต้องหาจะมาขอขมาศพของลูกชายเนี่ย แม่บอกว่า ก็อยากจะลอง ให้ผู้ต้องหาเนี่ย
อยากจะลองทำกับผู้ต้องหาบ้างนะลองทำเหมือนกับที่ผู้ต้องหาเนี่ยทำกับลูกชายเธอบ้าง
คือ กับคำสารภาพที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนายิงแม่เชื่อไหมกับคำนี้ ไม่เชื่อ ไม่
เชื่อค่ะเพราะถ้าไม่มีเจตนามันมาพกมา
พื่อปืนบอลโล่เนี่ยหัน แล้วแม่เชื่อไหมว่าเขาหักกันเรื่องยาเนี่ย เพราะว่า ไม่เชื่อ เพราะว่าเรา

ถูกต้องค่ะค่ะคุณพูดอะไรก็ได้ทุกตรงแต่ลูกเราตายของจริงอะค่ะ
ทุกคนรักน้องหมด มันไม่ใช่แบบนี้ยิงเหมือน
เพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ของเติ้ลที่ว่าเขากรูกันเข้าไปครับ
คือนี่ฮะเราได้คุยกับคนนึงนะครับที่วิ่งกรูเข้าไป
ด้วยนะจะไปหาผู้ต้องหาเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาโมโหมาก อืม
โหทั้งสองคนมากคือนิกกับหม่อมเนี่ยที่มายิงเติ้ล
นะครับ เขาคบกับเติ้ลนะรู้จักกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กรับไม่
ได้ที่รุ่นน้องเขาถูกยิงตายแบบนี้ ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้าง
ว่ามีปัญหาหักกันเรื่องยาเสพติด รุ่นพี่คนนี้บอกไม่
เชื่อเหมือนกันนะฮะเพราะที่ผ่านมาต้นเติ้ลรุ่นน้อง
ของเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
มันยิงน้องผมทำไมอะ น้องผมทำอะไรให้มัน มันบอกว่า
บิดยาบิดยา บิดยาต้องยิงกันเลยเหรอพี่ คือเรา
ไม่ใช่ ผมไม่เชื่อผม เราเราเชื่อไหมเป็นการติดยา
ไม่เชื่อน้องผมผมไม่ได้เข้าข้างของผมนะพี่
ถามใครก็ได้ ผู้ต้องหาสองคนนี้ถูกจับเมื่อคืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือในหม่อมเนี่ยถูกจับที่กระท่อมกลาง
ในตะบนท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายกำแพงเพชร
นะครับ คือทนการติดตามกดดันของเจ้าหน้าที่ไม่ไหวมา
มอบตัวเมื่อกลางดึกนะฮะในนิกนี่ไปถูกจับที่นู่น
ฮะอ่างทองนะครับเพราะว่าตอนที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
ก็แยกย้ายหนีกันไป นะก็ถูกจับได้ทั้งสองคนนะครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไปทิ้งเอาไว้ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
นะครับซึ่งตำรวจตามไปยึดคืนมาได้แล้ว นี่ฮะนี่ ค่ะ
เป็นภาพเมื่อคืนที่คุมตัวมาถึงโรงพักนะครับก่อน
จะทำแผนวันนี้ อืมทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่วัดอรัญญิกาวาสค่ะเพราะว่าครอบครัวได้จัดพิธี
ชาปนกิจศพให้กับในเติ้ลนะคะ เพื่อนสนิทมา ครับ
ร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก คุณแม่ก็พูดกับลูกชายเป็น
ครั้งสุดท้ายตอนที่เปิดโรงศพอะค่ะแม่ก็จับมือลูก
ขอให้ลูกไปสู่สุขติไม่ต้องกังวลอะไรเพราะตอนนี้คนที่
ยิงลูกได้รับกรรมแล้วค่ะจากนั้นก็แบกโลงศพเข้าสู่

ดีกว่านี้นะลูก ไปสู่ที่ดีกว่านี้นะลูก
ต้นไม่ต้องห่วงแม่กับน้องนะลูก ขอให้ไปมีความสุข
ขอให้มีแต่ความ ที่ดีที่สุดของลูกนะลูก คนที่มันทำลูกตอนนี้
มันมันโดนทุกตรงแล้วลูกเนาะรู้นะลูก
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกบอกว่าเหตุการณ์นี้
สาเหตุมาจากการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดจริงๆอะนะคะ ครับ
อันนี้ตำรวจบอกนะคะคือทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ทั้งตัวฝั่งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตเหมือนกับว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายยาเสพติด
รายสำคัญในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ
จากการตรวจสอบประวัตินะคะในเติ้ลผู้เสียชีวิต
เคยถูกจำคุกในคดียาเสพติดนะคะคุณผู้ชม
พ้นโทษออกมาได้สามเดือนซึ่งยาเสพติดก็คือยาบ้าสิบเอ็ดเม็ด
ที่พบในที่เกิดเหตุอันนี้ตำรวจให้ข้อมูลว่า
ยืนยันว่าเป็นของในเติ้ล ตำรวจสภ.ครับ เมืองกำแพงเพชรแจ้งข้อหาในนิกกับในหม่อมข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและอยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ความผิดตามพรบออาวุธปืนค่ะ คือก่อนก่อเหตุยิงในเติ้ลเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าในหม่อมกับในนิก
ไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าบ้านแฟนสาวของในนิก
เพิ่งเลิกรากันไปด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ ครับ
ภาพนี้ค่ะคือทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบ้านแฟนสาว

เหมือนกับขู่เขาอย่างนี้ค่ะเพิ่งเลิกกัน

ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของอดีตแฟนสาวของในนิกนะคะ
เรียกเป็นนามสมมุติว่านางสาวแอน ก็ไปเจอกับลูกพี่ลูกน้องของแอนนะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนเย็นก็นั่งกันอยู่หน้าบ้านเห็นกับตาเลยว่า
ไม่ชัดไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกับเขามีผ้าคลุมหน้าอยู่
แต่เห็นว่าในนิกหยิบปืนออกมายิงขึ้นฟ้าแล้วขี่เลยบ้านไปเลย
แล้วสักพักในนิกก็โทรศัพท์มาหาบอกว่าช่วยคุยกับแอนให้หน่อย
ง้อแอนอยากจะขอคืนดีแต่ง้อไม่สำเร็จสักที
พอง้อไม่สำเร็จอยากคืนดีกับเขา
แต่กลายเป็นว่าวกรถกลับมายิงปืนขึ้นฟ้าอีกสามนัด
นี่ไปง้อนะคะอยากจะง้อเขานะคะ
ยิงไปนัดหนึ่งขี่เลยไปย้อนกลับมายิงขึ้นฟ้าอีกสามนัดอะ
แอนนี่นู้นเขาย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้วค่ะ
เขาขับมาเขาก็ยิงอยู่อย่างนี้นัดนึง

เขาก็ขับออกมาอีกก็มายิงตรงนี้นัดนึง
แล้วก็ไปตรงนู้นนัดนึงแล้วก็น่าจะช่วงช่วงก่อนถึงสามแยกได้ไงอีกนัดหนึ่ง

น่าจะยิงขู่บ้านแฟนกับแฟนเขาด้วยหรือเปล่า

ตำรวจก็จะนำหลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเมื่อสักครู่
พิจารณาแจ้งข้อหาสองคนนี้เพิ่มเติมนะคะ
เพราะมันเป็นข้อหาอื่นเพิ่มเติมขึ้นมา
ก็คือตามเหตุการณ์นี้ไปยิงปืนขึ้นฟ้าแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเพิ่มด้วยค่ะ
มีข้อมูลแชทจากแหล่งข่าว
ที่ในนิกผู้ต้องหาเนี่ยเคยปรึกษาปัญหาหัวใจ

เขาอ้างว่าแอนอดีตแฟนสาวของเขา ปันใจให้คนอื่น
คาดว่าคือไนเติ้ลผู้เสียชีวิต
นิกก็ทนไม่ได้ร้องไห้ทุกวัน
แหล่งข่าวให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ไม่แน่ใจว่าการก่อเหตุในครั้งนี้
จะใช่แค่เรื่องของการแลกเปลี่ยนยาเสพติด
คือเอาปืนมาแลกยาเสพติดอย่างเดียวหรือเปล่า
หรืออาจจะพ่วงเรื่องชู้สาวประเด็นนี้เพิ่มเติมไปด้วยหรือไม่ นี่นะคะ
แต่ถ้าเป็นข้อมูลจากทางที่ผู้ต้องหารับสารภาพ

เอาปืนแลกยาเสพติด
โอ้โหมันเป็นปัญหาสังคมที่น่ากลัวมากจริงๆนะคะ